ไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ
บอกว่าเมาผมเมา

คือผมไม่ได้พูดผิดนะแต่เขามามา

กลับคำให้การอย่างนี้หรอ ใช่นี่แหละครับ
เป็นผู้ชายชาวไทยใหญ่ฮะ

หลายร้านค้าเลยนะแต่ร้านน้ำเต้าหู้

แต่ไอ้ที่เห็นผมหลับใน

ดูชวัดเฉวียนน่าดู
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุ

ปากทางร้านอาหารเรือนแพรอำเภอสรรกำแพง

รถกระบะคันเกิดเหตุในสีเงินครับขับออกจาก
ขับออกจากซอยแล้วก็ชะลอชะลอแล้ว

หลังจากนั้นกระบะสีดำก็ขับออกมา
กระบะคันสีเงินก็ตามออกไป

พุ่งเข้าไปในร้านขายน้ำเต้าหู้เลย

ตอนนั้นที่มาซื้อของ

เพราะว่าไม่ทันตั้งตัวไม่ทันหลบว่างั้นเถอะนะครับมีบาดเจ็บไปห้าคน
ซึ่งนอกจากนี่ฮะนี่นี่ตอนตอนที่เกิดเหตุใหม่นะคนเจ็บนะ
ซื้อของเพลินกันอยู่ตรงนั้นร้านค้าเยอะคุณผู้ชมครับ
คือไม่ใช่แค่ร้านน้ำเต้าหู้นะร้านรถเข็นขายโรตีนะฮะก็โดน
ร้านขายสุกี้ก็โดนนะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่แถวนั้นก็โดน
นี่แหละความเสียหายเป็นอันนี้พุ่งเข้ามานี่ไงนะฮะ
คนขับรถกระบะคือในใส ในใสนี่เป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมาครับ
คุณผู้ชมครับอายุประมาณสักสามสิบห้าปีได้ก็ไม่ได้หนีไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ยอมรับว่าอ๋อผมเมานิดหน่อยครับคุณตำรวจฮะ
แล้วก็ขับแข่งกันมากับกระบะอีกคันนึงแต่รถเนี่ยมันมันทำไมไม่รู้ฮะ
มันควบคุมพวงมาลัยไม่อยู่แล้วก็เสียหลักไปชนร้านค้าริมทางเขา
อันนี้ตอนให้ปากคำครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ ครับ
แต่ต่อมาส่างเมาในสายมาใหม่คุณตำรวจครับผมขอเล่าใหม่
ผมไม่ได้ขับแข่งกับใครมาหรอกฮะแต่ที่รถมันเสียหลักพุ่งชนร้านน้ำเต้าหู้เนี่ย
เพราะว่าผมหลับใน ผมหลับในทำให้รถเสียหลักไปพุ่งชนร้านค้าข้างทาง
และพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับโดยจะไปตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันที่สภ.สันกำแพงอีกครั้ง
คุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่ารถของในใสเนี่ยมีประกันภัยหรือเปล่านะ
คือถ้าชนเพราะเมาประกันเขาไม่จ่ายครับ ก็ไม่รู้ว่ามีสมมุติว่ามีประกันนะ
ไม่รู้ใครคงคงแบบเฮ้ยไปพูดใหม่ ไปพูดใหม่ไปหลับในซะนะ
อันนี้ผมเดานะผมต้องบอกก่อนว่าผมเดาส่วนผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกคนก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนะฮะ
แล้วก็จะไปพูดคุยตกลงค่าเสียหายเพื่อรับผิดชอบในความผิดที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
คำถามคือตอนเมื่อวานตอนที่เกิดเหตุไม่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลกันเหรอฮะ
หรือไม่ตรวจเลือดเหรอครับถึงจะรู้ว่าเมาหรือไม่เมา ถูกไหม นั่นสิ
ก็เขาบอกว่าเมาทำไมไม่ตรวจเออไม่ตรวจเลือดตรวจเป่าแอลกอฮอลก็จบแล้วเมื่อวานนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะคะ